เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ห้า มกราคมเป็นวันนกแห่งชาติ สัตว์ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องจากน้ำมือของมนุษย์นะคะ
ทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปหนำซ้ำมีการวางไข่เร็วขึ้น อพยพไม่ตรงตามฤดูกาลนะคะ เพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ทำให้ประชากรนกนั้นลดลงอย่างน่าตกใจ ต้นสายปลายเหตุเกิดอะไรขึ้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ประชากรนกลดลงต่อเนื่องล่าสุดหายไปเกือบครึ่งทุกวันที่ห้ามกราคมจึงถูกกำหนดให้เป็นวันนกแห่งชาติ
เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการอนุรักษ์นกมากยิ่งขึ้นหลังจากที่นกได้รับผลกระทบด้วยปัจจัยโรคภัยปัญหามลภาวะวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติและการถูกล่าโดยมนุษย์
พฤติกรรมนกเริ่มเปลี่ยนนกวางไข่เร็วขึ้นผลพวงจากภาวะโลกร้อนทำให้นกจำนวนมากเริ่มวางไข่กันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติในธรรมชาติอย่างมาก
นกอพยพไม่ตรงตามฤดูกาลเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศจนส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของสายพันธุ์นกนิสัยและพลวัตของประชากร
นกเป็นสัตว์ปีกที่จัดอยู่ในไฟรัมสัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์เลือดอุ่นที่ออกลูกเป็นไข่มีปีกขนหนาในประเทศไทยมีความหลากหลายของนกพบมากถึง หนึ่งพันสิบเอ็ด ชนิด
นกหลายชนิดถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองกฎหมายไม่อนุญาตให้ล่าหรือมีไว้ครอบครองรวมถึงซากของสัตว์เหล่านี้ด้วยเว้นแต่การกระทำโดยทางราชการเช่นนกสีชมพูสวนนกกาเหว่านกกระเต็นน้อยธรรมดานกกางเขน
วงจรชีวิตและพฤติกรรมของนกส่วนใหญ่เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับสัญญาณด้านสิ่งแวดล้อม เช่นฤดูกาลที่เปลี่ยนไป หากนกไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ น่าห่วงว่าอาจจะเสี่ยงสูญพันธุ์ในอนาคตอันใกล้
ถึงเวลาอนุรักษ์นกให้อยู่คู่ธรรมชาติเสมือนเป็นตัวแทนแห่งความสมบูรณ์ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้เห็นความสวยงามของสัตว์ตัวเล็กๆให้อยู่คู่โลกตลอดไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน